ช่วงนี้เลขเข้ามาเลขเข้ามาจะพาไปซื้อของ
เตรียมคอนเฟิร์มพิมพ์ชื่อพิมพ์ราคามาด้วย
ใช่ไหม อ่าใช่ต้องต้องดูนะว่าของน่าซื้อหรือเปล่า

คือแม่ค้าขายของว่าแปลกแล้ว

มีคนซื้อซะด้วยขายดิบขายดียอดขายพุ่งกระฉูด
บางอย่างเป็นของคนตายในผับด้วยนะ

ลูกค้า สามสิบห้า ท่านที่เข้ามาวันนี้เนาะ ตอนนี้ตายค่ะผับ ของคนตายจริงเหรอคะ จริงจ้า คุณลูกค้า เดี๋ยวยายบอกก่อน เวลา
ไปงานศพเห็นไหมเสื้อผ้าเขาก็เอาไปเผาทิ้งโดยไม่มีประโยชน์ บางคนเอาไปเอาไปทำผ้าคีริ้วถูวัดก็พอมีประโยชน์นะ แต่ถ้าเอาไปเผาทิ้งนี่ยายบอกเลยว่ายังไงก็เสียดายเนาะเอามา

ตกใจคือคนดูเยอะโอ๊ยเขาแทนตัวเองว่ายายเออยาย

คลิปแรกคลิปนี้คนดูสามสิบห้าคน

เยอะทำอะไรไม่ถูก
คือเป็นคลิปการไลฟ์ขายเสื้อผ้ามือสองของสาวคนนี้
เป็นสาวเมืองเพชรบูรณ์เอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
เพราะว่าเขาเป็นการขายของแบบมิติใหม่เลย
เป็นเสื้อผ้าที่ของคนตายคุณผู้ชม

งงไปหมดเลยเป็นการไลฟ์ที่ชาวเน็ตเข้าไปดูกัน
ไปส่องกันแล้วก็ไปแชร์กันเยอะนะ
จริงแล้วเนี่ยเขาคือนางสาวกนิษฐาทองหน้า
คุณผู้ชมทายซิว่าหน้าจริงเขาอายุเท่าไหร่
ก็สักประมาณถ้าเราทายนะยี่สิบหรือเปล่า

อยู่ที่ตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ

เดิมอาชีพเขาคือขายเสื้อผ้ามือสองตามตลาดทั่วไป
กางเกงยีนก็รับมาจากตลาดโรงเกลือว่างั้น
แล้วก็นำไปเพ้นเป็นรูปกาตรงการ์ตูนต่างขาย

นี่อันนี้หน้าจริงเขาคนเสื้อเหลืองเนี่ย

ก็ไลฟ์ขายของหน้าสดธรรมดาทั่วไป
แต่มีอยู่วันหนึ่งนะบ้านน้ำไม่ไหล
แล้วก็ใกล้ถึงเวลาที่ต้องขายของแล้ว
น้ำไม่ไหลทำยังไงดี

น้ำก็ไม่ไหลแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำ
มันก็เลยดูแบบโซมหลอนคล้ายผี
ปรากฏว่าก็แต่งหน้าผีไปเลย

ปรากฏว่าเออคนชอบ คนดันชอบ
จากนั้นแต่งหน้าผีขายของทุกวันเลย

ในคลิปอย่างที่บอกว่าเขาเรียกตัวเองว่ายาย

เก่งจังเลยอะแต่งหน้าสวยนะ
แต่งหน้ามีฝีมือนะคะเก่งมากเลย
แท็กเลนเออมีรอยเลือดอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
เสื้อผ้าที่ขายตอนแรกมีแค่กางเกงยีนมือสองตั้ง
คอนเซ็ปต์ว่ากางเกงยีนเจ็ดป่าช้า

แล้วก็บอกคนดูจริงว่ามันเป็นของคนตายไปแล้ว
ทุกตัวเนี่ยเขาเอาไปให้พระเนี่ยทำพิธีบังสุกุลก่อน
สวดเป็นสวดตายให้ก่อนแล้วก็นำมาขาย
เพราะแต่ละตัวเนี่ยล้วนมีประวัติชวนขนหัวลุก
บางส่วนซื้อมาจากโรงเกลือแต่ก็นำไปให้พระสวดก่อนทุกตัว
เพราะจากโรงเกลือเราไม่รู้หรอกมันเป็นของใครถูกไหม
นะถามว่าขายเสื้อผ้าคนตายเคยเจอผีไหม อะเขาบอกว่า อืม
ไม่รอดสิคะคุณนะตั้งแต่วันแรกที่แต่งผีขายของ
ตอนไลฟ์เนี่ยผ่านไปครึ่งชั่วโมงตอนนั้นกำลังเอี้ยวตัวไปหยิบกางเกง
ด้านหลังตัวเองปรากฏว่ามีกลุ่มควันดำลอยผ่านหน้า
ไปเลยนะแล้วก็หายไปทางศาลพระภูมิข้างบ้าน
แล้วก็มีเสียงเหมือนอะไรหล่นต่อหน้าต่อตาเธอก็ขนลุก
ขอเข้ามาขอวิญญาณคนตายอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็หยุดไลฟ์เลยนะครับ
หลังจากนั้นทุกคืนก่อนที่จะไลฟ์ขายของเนี่ยต้องไปจุดทูปก่อน

เจ้าของดวงวิญญาณเจ้าของเสื้อผ้าทุกคนก่อน
หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
หลายคนคนสงสัยว่า
มีคนซื้อหรือเปล่า เออ เออนั่นสิ

ซื้อของไปโอนเงินมาให้ก่อนด้วยซ้ำไปนะแต่ไม่รับของ
เงินมาให้แต่ไม่รับของบอกว่าเอาเงินไปทำบุญแล้วกันแม่ค้า
เธอก็เอาไปทำบุญคือเอาของพวกนี้ไปบริจาค
ให้กับสมาคมกู้ชีพกู้ภัยบ้างแล้วก็เอาเงินไปซื้อโรงศพบริจาคบ้าง
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของเสื้อผ้าที่มันมีที่มาที่มันมีที่มาที่ไปต่อไปนะครับ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะซื้อก็ซื้อหรือจะไม่เอาเสื้อผ้ามาโอนเงินให้เขาก็แล้วแต่
สุดแท้แต่แต่ว่ามันเป็นกลยุทธ์ของการขายของของผู้หญิงคนนี้
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์เรื่องนี้เข้ามาเยอะนะคะตั้งแต่เปิดรายการไปเนี่ย
คุณจะซื้อไหมล่ะ คิดว่าไม่ คิดว่าไม่ แต่พูดถึงเรื่องของการตลาดต้องยกให้จริงๆ
แต่งหน้าก็สวยนะครับ